แต่ว่าตอนนี้ไปติดต่อไปฟังคุณทัศนัยก่อนนะคะ
คุณทัศนัยรายงานมาจากพื้นที่ถ้ำหลวงเชียงราย

คุณผู้ชมครับช่วงนี้นำมาติดตามบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เมื่อสักครู่ในช่วงที่ท่านผู้ว่าแถลงข่าวฝนตกลงมาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะ
ทุกคนตัวเปียกตอนนี้แห้งคาตัวไปหมดแล้วและช่วงนี้อากาศก็ฟ้าเปิดอีกหนึ่งรอบ
อย่างที่ผมเคยบรรยายงานคุณผู้ชมไปว่าที่นี่แต่ละวันหนึ่งชั่วโมงสภาพอากาศไม่ซ้ำกันเลยนะ
เราตั้งมือรับกันแทบนาทีต่อนาทีนะฮะ
ช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ซ้อมเสร็จไปเมื่อสักประมาณ
เริ่มต้นสิบโมงเสร็จไปก็สักประมาณเกือบเที่ยงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นพื้นที่ก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายมากที่สุดนะฮะ
ด้านซ้ายมือของผมหรือว่าขวามือคุณผู้ชมนี่คือด้านทิศเหนือเป็นทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
นี่คือทิศเหนือนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขากันไม่ให้มีประชาชนไม่ให้นักข่าวเข้าพื้นที่แล้วนะครับ
ให้แต่บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปแต่ว่าฝั่งที่ใต้ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดจอดรถพยาบาลทั้งหมดทั้งสิบสามคันจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะเป็นจุดที่จอดรถพยาบาลนะครับ
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เมื่อ เราสามารถเจอทั้งสิบสามคนที่อยู่ด้านใน แล้วสามารถนำตัวออกมาได้ ก็จะมีการแจ้งวอออกมาที่บริเวณด้านนอก ขั้นตอนจะเริ่มจาก
ออกมาด้านนอกทีมงานก็จะมีการนำน้องน้องเนี่ยใส่เปรย์แล้วก็ แบกออกมาใส่รถพยาบาลที่ประจำจุด
ออกมาทีละคันทีละคันหนึ่งคันต่อหนึ่งทีมงาน
แล้วหนึ่งคันก็ต่อผู้ประสบภัยหนึ่งคน
คันต่อหนึ่งคนเท่านั้นเพื่อให้ช่วยเหลือได้ดีที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
หลังจากนั้นเมื่อรถเนี่ยได้รับผู้ประสบภัยมาแล้วรถก็จะวิ่ง
ออกมาจากจุดนั้นทีละคันทีละคันนะฮะ
ทีนี้ถามว่ารถที่รับผู้ประสบภัยแล้วจะไปไหนต่อนะฮะ
ให้คุณผู้ชมตัดภาพมาดูภาพสดตรงนี้
เมื่อรถพยาบาลทุกคันทั้งสิบสามคันรับผู้ประสบภัยแล้วจะวิ่งเข้าไปที่บริเวณด้านหลัง
ด้านหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นคือโรงพยาบาลสนามทบนะครับ
ก็จะมีการจัดทำครบถ้วนตามหลักสากลที่เป็นโรงพยาบาลของทหาร
ก็จะมีเต็นต์สี่หลังอยู่ด้านใน
ด้านในก็จะกันเป็นพื้นที่ปลอดเชื้อโรค
จะมีหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือชีวิตนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบร่างกายตรวจสอบว่าแต่ละคนนั้นมีสภาพร่างกายบาดเจ็บอย่างไร
สภาพร่างกายเป็นอย่างไรวิกฤตหรือไม่วิกฤตบาดเจ็บหนักมากน้อยเพียงใด
เพื่อคัดกรองทั้งสิบสามคนว่าอาการอยู่ในระดับใด
หลังจากนั้นพอคัดกรองเสร็จก็จะมีการทำประวัติ
ทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบประวัตินะครับ
แล้วก็จะมีการนำแต่ละคนนั้นเดินทางด้วยรถพยาบาล
ออกไปยังโรงพยาบาลแต่ละแห่งแต่ละแห่ง
ตามความเหมาะสมของอาการของผู้ประสบภัยแต่ละคนนะคุณผู้ชมนะฮะ
อาจจะเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่บ้างอาจจะเป็นโรงพยาบาลทหารบ้าง
ซึ่งก็ดูตามอาการไปนะครับ
ถ้าใครอาการหนักก็จะลำเลียงต่อไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต
แล้วก็นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปส่งยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม
หรือว่ามีเครื่องมือในการช่วยเหลือที่พร้อมที่สุดต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมื่อสักครู่
แต่ว่าหลังจากที่ท่านผู้ว่าแถลงข่าวคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าทำไมถึงต้องซ้อม
เหตุผลที่ต้องซ้อมเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่สามารถนำตัวออกมาได้แล้ว
จะได้ดำเนินการได้อย่างเร็วและมีประสิทธิภาพ
เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าแถลงย้ำนะครับว่าการซ้อมเมื่อสักครู่พบปัญหาแล้ว
รถพยาบาลที่ต้องนำผู้ประสบภัยออกไปด้านนอกไม่สามารถออกไปได้
เพราะการบริหารจัดการเรื่องของรถที่เข้าออกภายในตรงนี้เนี่ยมีปัญหาครับ
ติดขัดรถออกไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่ทันอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ก็เลยต้องมีการซ้อมแบบนี้ทำให้รู้ว่าขั้นตอนเนี่ยมันติดขัดอย่างไรนะฮะ
แล้วก็จะมีการแก้ไขกันต่อไปครับอันนี้คือบรรยากาศสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้ประกาศในพื้นที่ของบริเวณฝั่งตรงข้ามถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะก็ยังคงมีประชาชนเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ฟ้าเปิดอีกแล้วหลังจากฝนตกหนักไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ทัศนัยโค้ทองข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ